ท้ายที่น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย
โร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมครั้งล่าสุดก็มีการโพสต์คลิปที่มีเพื่อนรุ่นพี่
ทหารอากาศพูดว่าใส่เครื่องแบบทหารแบบนี้
ขาตึงเตะไม่ถึงหรอกนะครับโอ้โหสุดท้ายน้องเทนนิส
โชว์เตะสูงให้เห็นเลยนะครับว่าไม่เป็นปัญหานะครับเตะได้หมดทุกระยะนะครับ
โดยจากภาพเนี่ยเตะสูงถึงขนาดถ้าเกิดหลบไม่ทันเนี่ย
ก็เข้าหน้าเต็มเต็มดูนะครับ ฟึบเข้าไป สุดสุดจริงจริงนะครับ
นี่ก็คือความหวังนักกีฬาของไทยในการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสฝรั่งเศสในปี สองพัน
ก็เชื่อว่าเธอคงจะรักษาสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีแน่นอน
ทั้งหมดนี้ก็คือกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ